คลิปจริงผ่านจออีกแล้วนะฮะ
วันนี้ก็มีสองเหตุคุณผู้ชมนครราชศรีมา
เมื่อพลิกอัพจะเลี้ยวกระทันหัน
พอจะเลี้ยวกระทันหันเป็นยังไงล่ะฮะไปดูคลิปกันหน่อยครับ

พลิกอัพเขาก็จะเลี้ยวตรงนี้นะฮะ
จริงเขาก็ชะลอแล้วนะ
ส่วนมอเตอร์ไซค์ก็เบรกไม่ทันฮะตกข้างทางเลยนะฮะ

ตรงถนนสายพี่มายหนองระเวียงฮะ
ก็ที่นครราชศรีมานะครับหน้าร้านขายของชำ
กู้ภัยรีบนำตัวคนเจ็บเป็นชายุ สามสิบเอ็ด ปีส่งโรงพยาบาลพิมาย
ทีนี้ถามว่าคนขับรถกระบะคันนี้ก็คือคุณป้าพยาวทะสูงเนิน
ป้าบอกป้าขับรถออกจากโรงงานน้ำตาลวิ่งมาตามถนน
ระหว่างนั้นป้าเปิดไฟเลี้ยวนะป้าเปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะ
เพราะป้าจะเลี้ยวเข้าร้านขายของชำ
แต่ว่ามอเตอร์ไซค์เนี่ยไม่รู้มาจากไหนฮะเบรกไม่ทันก็วิ่งชนท้ายรถของป้านะครับ
ตำรวจก็ต้องสอบสวนทั้งสองฝ่ายหาสาเหตุที่แน่ชัด
แต่ก็เห็นในวงจรปิดนั่นแหละครับส่วนจะเอาผิดใครก็ว่าไปตามกฎหมาย
ส่วนอีกคลิปหนึ่งคุณผู้ชมโอ้โหนี่ทางโค้งฮะ
และจะเห็นภาพจากกล้องหน้ารถนะครับ
ทางที่โรยเอาไว้ด้วยความหนา

โอ้

เอาไหนตัวรถกันหน้าเหรอ เออ

โอ้โหนี่ไม่ใช่ทางโค้งทางตรงเลยคุณนะ

ดูมอเตอร์ไซค์เขาขี่ซ้ายอยู่ดีนี่

รถคันที่ขับตามมาตอนแรกกำลังร้องเพลงอยู่ดีนะ

แล้วก็มีคำถามอย่างบอกจอดช่วยคน
หมายถึงคันนั้นทำไม ไม่จอด เออทำไมหนีไป ทำไมยังไม่จอด
โตยคันนั้นเหรอโตยก็คือตาม
ตามคันนั้นไปไหมหรือว่าเราจะช่วยคนเจ็บก่อนดี
สุดท้ายรถพลเมืองดีจอดเพื่อจะช่วยเหลือคนเจ็บนะครับ

เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนสายเชียงใหม่พร้าว
ช่วงเวลาสามทุ่มครึ่ง
ต่อมานะฮะเจ้าหน้าที่ก็มาช่วยเหลือคุณดูสิ
คลิปนี้กลายเป็นหลักฐานชัดเจน
เพราะว่าคลิปนี้ทางด้านของลูกสาว
ของคนเจ็บนะครับก็คือนางสาวธนันพัฒน์อินถาวรนะฮะ
ลูกสาวของนางสุรีรัฐนะครับ
ซึ่งตอนนี้นะฮะ อาการสาหัสนะ
บอกว่าแม่อาการสาหัสอยู่โรงพยาบาลสันทราย
รอผ่าตัดขาซ้ายรอบสองนี่คุณแม่
ลูกสาวก็เลยเอาคลิปนี้นะฮะมาเป็นหลักฐาน
บอกว่าหลังเกิดเหตุได้ติดตามคดีอย่างต่อเนื่อง
แต่นี่ตำรวจก็บอกว่าให้ไปหาหลักฐานมา
เธอก็ไปได้หลักฐานมานะครับ

เมื่อสักครู่นี้ไม่ทราบแผ่นป้ายทะเบียนไม่ทราบเลขทะเบียน
ขี่ขับซ้ายอยู่แบบนั้นนะครับ
ตำรวจสพแม่โจ้เชียงใหม่เปิดเผยว่าชุดสืบสวน
ได้ลงพื้นที่ไล่กล้องวงจรปิดนะ
คือไม่ได้ที่จะเงียบหายไม่ได้ไม่จะทำคดีนะฮะ

เพื่อหาตัวคนขับรถกระบะคันดังกล่าว
แล้วก็เตรียมแจ้งข้อหาชนแล้วหนีดำเนินคดีต่อไปนะครับ

แม่เจ็บหนักเลยนะรอผ่าตัดขาใส่เหล็กใส่เหล็กแล้วอะ